อีกหนึ่งแม่เหมือนกันแม่อ้ำพัชราภา

ต้องบอกเลยว่าถ้าพูดถึงแม่อ้ำเนี่ย
ลิสต์รายชื่อของละครของพี่อ้ำก็คือแบบแน่นเป็นปึกเลย
ทีนี้หลายปีเนี่ยก็จะมีข่าวลือกันว่า
ปีนี้แม่อ้ำจะประกบคู่กับพระเอกคนไหนยังไง

ต่อให้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะยังไม่ได้ความชัดเจนเนี่ย
แต่บันเทิงไทยรัฐวันนี้จะขอพาคุณผู้ชม
ย้อนไปดูค่ะว่าทำไมเนี่ย
เวลาแม่อ้ำจับคู่กับพระเอกคนไหนเนี่ย

เป็นเจ๊ดันตัวจริงไปเลยจ้ะ

ให้มีชื่อเสียงดังเปรี้ยงปร้างตามคุณแม่ไปเลย เรามาเริ่มกันที่คนแรกพี่แจ๊คคนนี้เลยณเดชน์คูกิมิยะ โอ้โห้ พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปไกลนิด นึงนะคะ ใช่ แล้วย้อนกลับ โอ ย้อน ไปอุ้ย นี่สมัยณเดชน์แบบเข้าวงการใหม่ๆเลย นี่
ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองตอนนั้นเนี่ยพี่อ้ำประกบคู่กับ
เรียกว่าดาราใหม่แกะกล่องของช่องก็คือ
น้องณเดชน์คูกิมิยะลงโฆษณาชิ้นแรกนี่เลย

ซึ่งผลงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานโฆษณาชิ้นแรกเลยนะ
ของน้องณเดชน์ก่อนที่จะเข้าช่องสามอีก
แล้วก็เป็นผลงานแรกที่แฟนได้เห็นความหล่อเหลาของณเดชน์
ผ่านทางหน้าจอทีวีเป็นครั้งแรกด้วย
ตอนนั้นนี่จำได้ว่าณเดชน์เพิ่งเข้าสังกัดพี่เอสุปชัยเนาะ

ทะลุจอออกมาเลยนะ ใช่ซึ่งออร่าความหล่อบวกกับพลังของซุปตาตัวแม่อย่างพี่อ้ำเนี่ยก็ช่วยดัน ออร่ามาเลย
ทำให้ณเดชน์เนี่ยเป็นที่น่าจับตามองมากๆก่อนที่ณเดชน์จะมา
แจ้งเกิดเป็นดาวรุ่งชายค่ะหลังมีผลงานกับท
ช่องสามเนาะในปีเดียวกันนี้เลย
บอกเลยว่าตั้งแต่นั้นมาณเดชน์คือดังมากจริงพี่แจ๊ค
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าจำได้ไหมว่างานปาร์ตี้ของพี่เอ
งานล่าสุดที่สองคนนี้เขาไปเจอกัน
งานวันเกิดนี่ไงภาพนี้ภาพนี้คุณผู้ชม
แฟนส่งเสียงเชียร์กันหนักมากว่าเอาอีกเอาอีกอยากให้มีละครด้วยกัน
ทีนี้ความออร่าของสองซุปตาเจอกันเท่านั้นแหละ

งานนี้ต้องฝากไปถึงพี่เอเนาะว่าสารฝันแฟนคลับให้หน่อยให้เป็นจริงให้หน่อย
ปานว่าไหมเวลาผ่านไปกี่ปีแล้วเนี่ยทั้งคู่หน้าตาเหมือนเดิม
สตาร์ฟไว้ถ้าเป็นเรานี่พี่เอก็พี่เอก็เปลี่ยนไปนะคะพี่เอก็คือสวยขึ้นนะคะ
เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มค่ะหนุ่มเคนภูมิบอกเลยว่าเป็นพระเอกอีกคนนึงนะ
ที่แจ้งเกิดกับพี่อ้ำเหมือนกันเพราะว่าหนุ่มเคนเนี่ยเข้าวงการแรกๆตอนนั้น
ยังเป็นในเด็กในสังกัดของพี่เอเหมือนกัน แล้ว ก็เคยได้เล่นหนังมาก่อนประปรายอะเล่น อ๋อ ค่ะ
เป็นแบบว่าเป็นนักแสดงเล่นหนังมาด้วยแต่ว่าพอได้มาประกบกับพี่อ้ำพัชราภา
นะคะในภาพยนตร์เรื่อง สามสิบ กำลังแจ๋วเนี่ยซึ่งเข้าฉายเมื่อปี สองพัน
สิบสี่เนี่ยโอ้โหบอกเลยคนถามหาว่าเฮ้ยพระเอกคนนี้ใครอะทำไมหน้าหล่อขนาดนี้เนาะ
และถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่มเคนจะมีผลงานผ่านจอหนังมาบ้างแล้วนะคะ
แต่ต้องยอมรับเลยว่าการได้ประกบกับนางเอกระดับแม่เหล็กเนี่ย
บอกเลยว่าทำให้ชื่อของเคนภูมิเนี่ยถูกจับตามองขึ้นไปอีกพี่แจ๊ค

ซึ่งถ้าจำกันได้เนี่ยในปีเดียวกันเองเคนภูมินะได้รับคัดเลือกเป็นพระเอกเลือดใหม่ของช่องสามด้วย
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีผลงานเป็นพระเอกละครเรื่องแรกตามมาทันที

จำได้ตอนนั้นก็มีสามคู่
ตอนนั้นเคนยังแบบหน้าเด็กอยู่เลยตอนนี้ก็เด็กอยู่
มาต่อกันที่อีกคนนึงเลยค่ะหนุ่มเป้อารักษ์
โอ้โหแจ้งเกิดดังเปรี้ยงปร่างเลย

สาวชอบหนุ่มสไตล์แบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยนะ

แล้วก็เป็นคู่จิ้นของพี่อ้ำพัชราภานั่นเอง
ซึ่งเป็นการประกบกันเป้เนี่ยก็ดูแบบว่าเป็นมือใหม่เนาะ
แต่ว่าได้พลังจากแม่อ้ำเข้าไปเนี่ยก็คือเรียกว่าเข้าขาเข้าคู่
ตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นคู่จิ้นเลยก็ว่าได้นะคะ
ละครเรื่องนี้ก็คือแจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดานั่นเอง
ออกอากาศครั้งแรกเมื่อปีพศ๒๕๖๒
จำได้ว่าเรื่องนี้คนพูดถึงเยอะมากเลยดูภาพพี่อ้ำก็คือ
หน้าเด็กเหมือนเดิมเลยคือตอนนั้นมันมีแฟชั่นผู้ชายแบบผมเซอร์แบบเป้
เขาเป็นนักร้องเนาะแล้วคือแม่อ้ำคือตอนนั้นนางเล่นเป็นแบบแจ๋ว
แปลงร่างมาเป็นแจ๋วแล้วก็ถักเปียบ้างแบบนี้คุณผู้ชมตรงนี้
หน้าม้าฮิตเลย
ต้องบอกเลยว่าหนุ่มเป้นะเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วยบอกว่า
คะเทียบกับพี่แจ๊กกะลีนแล้วนั้น โอ้ยน้องปานเอ็นดู ก็สวยเหมือนกัน